รอว่าการจับสลากออกใหม่จะเป็นอย่างไร คือตอนแรกก็ลุ้นไงว่าอ้าวถ้าเราจับสลากใหม่แล้วเราเปลี่ยนไปอยู่สายแล้วถ้าสายหนักทำยังไง ผมเป็นหนึ่งคนที่ผมไม่ได้

และอย่างหนึ่งเขาเตรียมทีมไปแล้วว่าเขาว่าเจอ
เกมการแข่งขันมันอีกแค่สองสัปดาห์มันก็จะเริ่มแล้ว
ถ้าเกิดจับแล้วมันสับใหม่เนี่ยคราวนี้วุ่นวาย

ก็จะมีทีมในสายนี้ห้าทีม

ส่วนกลุ่มอื่นก็ยังแข่งเหมือนเดิม
ทีมที่มีแค่สี่ก็แข่งเท่าเดิมวันที่สิบสี่สิงหาคม

ไทยก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรอยู่แล้วหนักเหมือนเดิมครับ
ก็ร่วมสายมีอุสเบกิสถานบังคลาเทศแล้วก็กาต้าเหมือนเดิม
ก็จะร่วมอยู่กับอินโดนีเซียฮ่องกงลาวแล้วก็ไต้หวัน
ซึ่งเส้นทางของทัพนักเตะทีมชาติไทยก็ถือว่าสาหัสเหมือนกันนะคะ
ถ้าเกิดว่าผ่านเข้าไปในรอบ
คือผ่านรอบแรกแล้วไม่ได้เป็นที่หนึ่งของกลุ่ม

ครับดังนั้นก็ต้องมาดูกันว่า
ถ้าเคสของทีมไทยเป็นแชมป์กลุ่ม
รอบสิบหกทีมจะเจองานเบา
ซึ่งเป็นไปได้ไหมอยู่ที่สองสัปดาห์ที่เหลือนี้
สองที่เหลือจะทำอะไรกันได้บ้างเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับทางโค้ชโย่งด้วยนะครับ

แต่งานหนักก็ไปรออยู่รอบแปดทีมอีกถ้าผ่านเข้าไปได้
ซึ่งคาดการณ์ว่าไปเป็นเกาหลีเหนือซาดีอาราเบียหรือว่าอีราน
อันนี้คาดการณ์ไว้ก่อนนะว่าดูจากชื่อชั้นนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยเข้าเป็นที่สองของกลุ่มนะคะ
ซึ่งโอกาสที่ว่าก็อาจจะเป็นอาจจะนะคะ
มีเกาหลีเหนือซาอุดีอาราเบียหรือว่าอิราณ
และเกิดถ้าหากผ่านเข้าไปได้อีกค่ะก็อาจจะต้องเจอกับเจ้าภาพ
ซึ่งถือเป็นงานหนักนะอินโดนีเซียเจ้าภาพนะคะ
อันนี้คือวิเคราะห์มองไว้ก่อนแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
และถ้าเกิดว่าเป็นที่สามที่ดีที่สุด
เพื่อนมีสามอันดับนะที่จะเข้ารอบไปได้
ใช้ทุกรายการก็จะมีการคัดทีมเข้ารอบด้วยอันดับสามให้ดีสุด
จำนวนสี่ทีมเข้าไปเล่นในรอบสิบหกทีมสุดท้าย
แล้วก็สองพันยี่สิบก็ใช้การไขว้สายในรูปแบบนี้เช่นเดียวกันครับ
ทีนี้ก็ต้องไปถามโค้ชโย่งนะคะว่ารู้สึกยังไงบ้าง
คือตอนนี้ชัดเจนแล้วหลังจากอาจจะสับสนมาอยู่พักนึงว่า
แล้วเราจะต้องเปลี่ยนกลุ่มหรือเปล่าหรืออย่างไร
ครับแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเป็นแบบนี้ในมุมมองโค้ชโย่งเนี่ยน่าจะดี

แล้วมีการเปลี่ยนแปลงในมุมมองโค้ชโย่งคิดว่าเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ อืม แล้ว
แล้ววิเคราะห์คู่แข่งแบบนี้เหลืออีกสองอาทิตย์

เอ่อตอนนี้ก็ภาวนา

บอลลีกในวันที่ห้าใช่ไหมฮะ ครับ

แล้วตอนนี้การเตรียมทีมเป็นยังไงบ้างคะ

สรุปคืออย่างที่เท่าที่ฟังโค้ชโย่งพูดก็คือว่า
ตัวหลักถ้าไม่เจ็บก็คงได้ซ้อมแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย

ถ้าซ้อมเต็มเม็ดเต็มหน่วยผมว่าประมาณสัก

แต่ว่าช่วงที่ก่อนหน้าที่ที่พี่โย่งเคยเรียกแล้วก็มีการเตรียมทีมกันเนี่ยนับ

เราเตรียมเล่นเกมมาเนี่ยเรายังไม่เคยซ้อมได้เต็มทีมเพราะว่า
วันที่ไปอินโดล่าสุดที่เราไปเล่นที่อินโดสองเกมนะฮะเราก็
เราก็ขาดนักเตะตัวหลักไปประมาณ

ค่ะทีนี้ในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ
เราตั้งเป้าไหมคะว่าเราจะเป็นที่หนึ่งที่สองหรือว่าที่สามที่ดีที่สุด
คือตอนนี้ในส่วนตัวผมนี่ยังไงขอให้ผ่านรอบแรกไปก่อนนะครับ อืมครับ
แล้วก็ขอไปดูคู่แข่งซึ่งอยู่ต่างสายเนี่ยว่าเล่นเป็นไงบ้างนะครับ
คือด้วยบอลโทรเมนต์เนี่ยด้วยรูปแบบก็
คือเราก็ยังไม่เห็นด้วยว่าพวกโคต้าอายุเกินชาติอื่นเขาใช้ใคร
แต่ว่าของโค้ชโย่งเนี่ยก็คือจะใช้นักเตะรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีเป็นโควต้าอายุเกินถูกไหมครับ

ถ้าแบบนี้ก็คือเราทำทีมเพื่ออนาคตนั่นแหละ
ก็อยู่ที่ว่าแฟนบอลจะเข้าใจแบบไหน

มีอะไรจะ ฝากบอกแฟนบอลกับช่วงเวลาที่เหลือด้วยนะครับ

ก็ผมผมว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุด
และเรื่องที่สำคัญผมว่าตอนนี้คือนักเตะทุกคนอยากจะลงเล่นทัวร์นาเมนต์นี้มากนะครับ
เพราะว่าในปีนี้คือพวกเขาก็ยังไม่ได้มีทัวร์นาเมนต์ได้เล่นซึ่งแบบจริงจังเลยนะครับ
ผมว่าทัวร์เมนต์นี้ก็คือเป็นทัวร์เมนต์ที่เราไม่เคยได้เหรียญด้วยนะครับ

ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ ได้ครับขอบคุณมากครับ
ก็ถือว่ามีเวลาเตรียมทีมน้อยเหมือนกันนะจากที่ฟัง
แต่ดูน้ำเสียงนะพี่โย่งไม่สุขุมเลยนะปกติเขาจะเป็นคนเฮฮาว่าผมบอกแล้วว่า
งานครั้งนี้มันซีเรียสแต่ว่าถ้ามองในแง่ดี
คือว่าอย่าไปกดดันเพราะว่าชื่อชั้นนักเตะเราไม่เหมือนชุดก่อน

แล้วก็อาจจะมีการผลักดันนักเตะหน้าใหม่ขึ้นมาก็ได้